อันนี้มีเหตุการณ์ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ผู้ชายสองคนจริงแล้วเขาก็เป็นคนที่บ้านอยู่ติดกันเลยนะ
อยู่ติดกันแต่ว่ามีปัญหาทะเลาะกันเป็นประจำ
เพราะว่าบ้านหลังนึงเขาเลี้ยงไก่ชน

แล้วบ้านที่เลี้ยงไก่ชนเหมือนกับเคยข่มขู่

สุดท้ายอีกคนนึงก็เลยรู้สึกว่าตัวเองกังวลถูกขู่กลัว

ยิงจนแบบหมดแม็กซ์อะค่ะสิบเอ็ดนัดเนี่ยค่ะ
คนก่อเหตุเป็นอดีตครูด้วยนะอดีตข้าราชการครู
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพักหลังหนึ่งนะคะ
ถนนเทศบาลสิบห้าด้านหลังบขศ.
ตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
ตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะ
มีแพทย์ไปด้วยมีเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานไปด้วย

ผู้เสียชีวิตคือนายมงคลเสนคะอายุสามสิบเก้าปี
เป็นผู้ช่วยนักบริหารงานทั่วไปเทศบาลตำบลศรีสงคราม
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดนะคะ
ตามตัวเนี่ยสิบเอ็ดนัด ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สิบเอ็ดปลอก
ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุอยู่ในรถของคนก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ก็เก็บทุกอย่างไว้รวบรวมเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
เพราะว่าตัวมือปืนที่ก่อเหตุเขายืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ยิงเสร็จไม่หนีไปไหนรอมอบตัวกับตำรวจเลยค่ะ
คนก่อเหตุเป็นอดีตข้าราชการครูนะคะแล้วก็เป็นชาวสวนยางพารา
ชื่อว่านายโชคชัยสุกเกษมอายุสี่สิบสามปี
จริงแล้วบ้านเขาอยู่ติดกันนะคะสองคนนี้
พันธุ์ตำรวจโทสง่าอินสาธรรองผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรศรีสงครามบอกว่าจากการสอบปากคำเนี่ยค่ะ
ผู้ที่ก่อเหตุบอกว่าแค้นแค้นสะสมมานานแค้นกันมาหลายปี
ทั้งสองคนเขาบ้านอยู่ติดกันแต่ทะเลาะกันเป็นประจำ
เพราะว่าบ้านของผู้เสียชีวิตเขาเลี้ยงไก่ชนหลายตัวค่ะ
บ้านของนายโชคชัยมือปืนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขารำคาญ
เขาได้รับความเดือดร้อนจากบ้านที่เขาเลี้ยงไก่ชน
แล้วก็บ้านอยู่ติดกันก็เลยทะเลาะกันบ่อย
ก่อนหน้านี้ผู้ตายที่ชื่อว่านายมงคลเคยขู่
เคยขู่จะทำร้ายร่างกายเหมือนกับขู่กันไปขู่กันมาด้วยทั้งสองฝ่าย
ตัวนายโชคชัยผู้ก่อเหตุบอกว่าก่อนหน้านี้เครียด
กลัวว่าจะถูกทำร้ายคือเครียดตลอดเวลา
เนื่องจากว่าตัวนายมงคลผู้เสียชีวิตเนี่ยนะ
เขาเคยใช้ปืนไล่ยิงตัวเองมาแล้วด้วยครั้งนึง
เคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งตัวเองกลัว
กลัวมากก็เลยยิงเขาซะก่อนเลย
แบบนี้ค่ะเลยตัดสินใจปิดบัญชีความแค้นด้วยการยิงเขาเลย
เขาบอกว่าเขาขับรถกระบะไปส่งลูกที่โรงเรียนกลับมาถึงบ้าน
เจอนายมงคลยืนอยู่หน้าบ้านเขาก็เลยชักปืนที่พกติดตัวมา
หน่ำยิงไปจนหมดแมกกาซีนนะคะสิบเอ็ดนัดยิงจนหมดเลย
ภรรยาของผู้ต้องหานะคะบอกว่าไม่รู้เลยนะคะ
ว่าสามีโกรธแค้นอะไรกันกับเพื่อนข้างบ้าน
รู้แค่ว่ามีเรื่องมีราวกันแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นมายิงกันแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะมารับแม่ไปทำงานที่สวน
ตัวภรรยาผู้ต้องหาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย
ทำงานก็คือไปค่ะมาแต่สวนค่ะว่าจะ มารับอาเม่ไปสวนค่ะ ตำรวจก็ได้ให้ผู้ต้องหาชี้จุดก่อเหตุนะคะ

ส่วนการตรวจสอบปืนที่ใช้ก่อเหตุ

ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดี

แล้วก็จะนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในภายหลัง